สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
เราพูดถึงประเด็นที่ร้อนที่สุดในวันนี้ของวงการฟุตบอลไทยกับเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับครับ
พอมีกำไรมีเรื่องราวของเงินทองเข้ามานะครับหลายคนอยากจะเข้ามาจับจองแน่นอนนะครับ
ดังนั้นความถูกต้องของสัญญาต้องมาเป็นอันดับแรกแต่ว่าการยกเลิกสัญญาในครั้งนี้นะครับ
กับสมาคมและมีอายุของสัญญาถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบนั้น

เรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันที่ บริษัทสยามสปอร์ตนะครับเป็นสตูดิโอในการผลิตรายการของพวกเขาครับ
ก็มีการนัดสื่อมวลชนไปเพื่อซักถามข้อสงสัยทุกข้อที่มีการพูดถึงกันจากการประชุมสภากรรมการของสมาคมฟุตบอลนะครับ
ที่บอกว่าสัญญาของสยามกีฬานั้นไม่เป็นธรรมในการดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับสมาคมฟุตบอล
ก็มีคนออกมาแถลงข่าวก็คือคุณอดิศัยวารินสิริกุลนะครับประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท สยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน
แต่เพียงผู้เดียวนั้นเรื่องนี้ครับทางบริษัทสยามสปอร์ตได้ทำสัญญาการถ่ายทอดสด
และเพิ่มมูลค่าของฟุตบอลลีกตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถของทางบริษัทเองนะ
ครับก็คือจุดนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าสัญญาเป็นอย่างไร
ทางสยามกีฬานั้นก็บอกว่าถ้าได้กำไรจะแบ่งกับสมาคมคนละครึ่งก็คือ ห้าสิบ
แต่ถ้าเกิดขาดทุนสยามกีฬานั้นจะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้เองนะครับ

ส่วนประเด็นต่อมานะครับประเด็นที่สองครับ
เรื่องของการไม่มีการกำหนดค่าตอบแทนสมาคมสยามสปอร์ตขอโต
แย้งว่าในสัญญาทุกฉบับนั้นมีระบุรายละเอียดทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนในประเด็นข้อที่สามครับสมาคมฟุตบอลนั้นไม่มีอิสระในการบริหารงาน
ตรงจุดนี้ครับสยามกีฬาชี้แจงว่าทุกหน่วยงานมีการวางแผนอย่างชัดเจนซึ่ง
สยามสปอร์ตครับไม่เคยเข้าไปก้าวไก่การบริหารการจัดการ
ส่วนประเด็นสุดท้ายครับกรณีที่ไม่สามารถบริหารงบประมาณด้วยตนเอง
ส่วนนี้สมาคมฟุตบอลชุดเดิมนั้นยังสามารถหางบประมาณสนับสนุนต่างได้
เช่นผู้สนับสนุนทีมชาติไทยและสมาคมฟุตบอลอีกทั้ง
ยังมีส่วนแบ่งค่าบริหารสิทธิประโยชน์ที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับ
ทางฝั่งของดรสรายุทธ์มหาวลีรัตน์นะครับ
ก็บอกว่าที่ผ่านมามีการพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลชุดนี้

ก่อนการประชุมก็ไม่ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เชื่อมั่นว่า
พลตำรวจเอกสมยศนั้นจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับที่บอกว่าจะยกเลิกสัญญากับสยามส
ว่ามีการพูดคุยกันหลายต่อหลายครั้งก็เห็นท่านนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดี
อันนี้คือคำพูดของดรสรายุทธที่บอกเอาไว้นะครับแล้วรวมถึงเรื่องของสัญญาสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ห่วงว่าที่เคยเซ็นกับสยามสปอร์ตไว้มูลค่าในเจ็ดร้อยหกสิบห้าล้านบาท
ถ้าเกิดมีการบอกเลิกสัญญานั้นอาจจะมีผลกระทบตอนนี้สัญญายังไม่มีผลสมบูรณ์
จากว่าเป็นสัญญาที่เกิดจากทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันนะครับ
สิ่งที่ต้องทำคือหลังจากนี้อยากให้จบด้วยดีนะครับไปเคลียร์กัน
ก็คือทางฝั่งสยามสปอร์ตนั้นอาจจะต้องมีงบดุลในการเข้าไปชี้แจง
ว่าที่ผ่านมานั้นมีการเปิดรับรายจ่ายหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาครับ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็น ตามหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลชุดใหม่นะครับ
ที่ดำเนินการต่ออย่างไรแต่ขอยืนยันนะครับว่า
การบอกยกเลิกบริหารสิทธิประโยชน์นะครับยังไม่มีผลอย่างเป็นทางการนะครับ
เนื่องจากว่ายังไม่มีเป็นลายลักษณอักษรนะครับ
เป็นการโพสต์ข้อความขึ้นบนทางเว็บไซต์แล้วก็สื่อต่างเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งถ้ามีการ ยกเลิกอย่างเป็นทางการมาจริงทางสยามสปอร์ตเองก็รับได้
แต่สิ่งที่ทางสยามสปอร์ตจะพิจารณาก็คือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น
มันทำให้สยามสปอร์ตเสียหายได้รับผลเสียหายอย่างไรนะครับ
ซึ่งเราก็จะดำเนินการตามสิทธิ์นะครับที่พึงมีที่ระบุไว้ในสัญญานะครับ
เรื่องนี้เนี่ยจริงถ้าจะมองให้แฟร์ก็ต้องมองสองมุมคุณผู้ชมครับ
ก็คือทางสยามกีฬาเนี่ยจริงแล้วก็ทำงานกับทางสมาคมมานาน
หลายคนก็มองว่าเป็นการผูกขาดแต่ว่าสยามกีฬาเองก็ต้องมองอีกมุมนะ
นีประนอมมากกว่านี้นะครับคือไม่อยากให้ฟ้องร้องกันบ้างกันเถอะ
คุยกันได้นะครับน่าจะหาข้อตกลงที่ยุติด้วยดีทั้งสองฝ่ายครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้ง
พลตำรวจโทอำนวยนิมมโนอดีตรองโฆษกสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาวินัยและมารยาท
อดีตผู้บังคับการกองปราบปรามครับ ซึ่งทั้งสองคณะดังกล่าวนะครับจะมี
ซึ่งหากทางสโมสรนั้นไม่พอใจก็สามารถสู้ต่อได้ในขั้นของการอุทธรณ์
แต่ในปีนี้นะครับได้ออกกฎห้ามทุกสโมสรไปฟ้องร้องในสารที่ไม่เกี่ยวข้องกับกีฬา
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ต้องต่อสู้กันจนถึงสารอุทธรณ์ครับ